ครับไปดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาหัวร้อนโกรธมากนะครับ
ก็คือเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยถูกลวนลามตอนเติมน้ำมันเติมน้ำมันแบบแบบขวดนะฮะ
เติมน้ำมันแบบขวดแล้วก็เทลงที่ที่ใส่น้ำมันมอเตอร์ไซค์มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยปรากฏว่า
ผู้หญิงก็บอกโดนของสงวนฉันแต่ไอ้คนเทบอกไม่โดน
ก็เลยตามไปมีเรื่องกันแบบนี้ก่อนฮะ

เอาไว้มึงอะ มาเลย
มา
นะครับที่หมู่บ้านเคหะเมืองใหม่บางพลี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบางสาวทงไป
ไประงับเหตุพบนายเอกรัฐศรีเพียงจันทร์อายุสี่สิบหก
เป็นเจ้าของร้านชำมีแผลแตกที่หัว
เอกรัฐยืนยันบอกไม่ได้มีเจตนาลวนลามอะไรเลยฟังผมก่อนอะลองฟังเขานะ
เขาบอกว่าแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเติมน้ำมันแล้วไม่ได้ลงจากรถนั่งคล่อมรถอยู่
คุณผู้ชมคงงงเติมน้ำมันน้ำมันขวดฮะไม่ใช่น้ำมันที่ปั๊มนะ
ก็ตอนเติมน้ำมันขวดไอ้แขนมันอาจจะไปโดนขาของผู้หญิงเขา
ทำให้ผู้หญิงคนนี้ตะโกนขึ้นมาว่าเขาเนี่ยลวนลามเขาเล่าแบบนี้นะ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหาย
คือคุณ พันพัฒน์อายุยี่สิบสี่ปีผู้เสียหายเล่าบอกว่า
รถของเธอต้องเติมน้ำมันนะครับและต้องเติมจากด้านหน้า
โดยที่คนขับก็ไม่ต้องลงจากรถก็ได้นี่นะครับ
ระหว่างที่เติมเนี่ยนายเอกรัฐชวนเธอคุยตลอดว่า
ทำงานอะไรไปทำงานกี่โมง
แล้วมือของผู้ชายคนนั้นน่ะ โดนอะไรครับลองฟังดูฮะ มันคือการจับแล้วมันก็คือการใช้แบบเหมือน
หลัง เกิดเหตุเธอไปเล่าให้ แม่ ฟังไปเล่า ให้แฟนฟังมันคือ การจับ แล้วมัน ก็คือการใช้แบบ

ตำรวจก็ไปสอบถามนายเอกรัฐอริยปฏิเสธทุกอย่าง
แต่ว่ามีคนกลางเนี่ยคนกลางตะโกนขึ้นมา
บอกเรื่องนี้หยวนกันก็ได้
ป้าแถวนั้นตะโกนขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชม
ต่อมาตำรวจเรียกผู้ชายคนดังกล่าวไปไกล่เกลี่ยที่โรงพัก

ทำให้แฟนของเธอและเพื่อนสนิทขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหาหาที่ร้านเลยนะครับ

ญาติของเอกรัฐก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายแล้วก็ปลาขวดใส่
จากนั้นเหตุการณ์ก็แบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
นายพระศิษย์สัวตังไลท์อายุยี่สิบห้าปี
แฟนของนะครับนะฮะของผู้หญิงคนนี้
รับว่าใช้ไม้ตีหัวอีกฝ่ายจริง
สาเหตุมาจากก็ถูกอีกฝ่ายด่าบุพการีไงนะครับ

พนักงานสอบสวนเตรียมเรียกมาสอบปากคำทุกฝ่าย

ฝ่ายหญิงที่อ้างว่าถูกอีกฝ่ายลวนลามกับคดีทำร้ายร่างกายครับคุณผู้ชมครับ